ขณะนี้
ตื้นตันใจมากเลยค่ะที่ ทุกคนมาต้อนรับเยอะขนาดนี้ ดีใจ
มากค่ะที่ ครั้งหนึ่งได้สวมสะพาย สายสะพายไทยแลนด์
เป็นตัวแทนของประเทศไทยมาทำหน้าที่ตรงจุดนี้ค่ะ จริงๆแล้วถามตรงๆเลยลงจากเครื่องมาสิ่งแรกที่
อยากทำคืออะไร อยากกินส้มตำค่ะ ระหว่างเดินทางก่อนทราบว่าตอนที่อยู่ที่สนามบินฟิลิปปินส์เนี่ยก็มีสื่อมวลชนไปรอสัมภาษณ์อยู่ใช่ไหมคะ ก็มีมีมาแบบถ่าย
วันนี้กลับมา
กระเป๋ากี่ใบคะ วันนี้กลับมา สิบสี่ ใบค่ะสิบสี่ใบนี่ขนาดส่งกลับมาก่อนแล้ว ค่ะ ใช่ กลับมาก่อน สี่ใบ
สี่ใบ ค่ะ แล้วได้หลับไหมคะตอนอยู่บนเครื่อง
กัน อยากให้เล่าประสบการณ์ในการประกวดให้ฟัง ประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะก็ตั้งแต่วันแรกที่ได้ทำกิจกรรม ร่วมกับทางกองประกวด Miss Universe
ก็ รู้สึก ทุกคนมีมี เอ่อเขาเรียกอะไรอะแบบว่าเราได้ไปหลายที่หลายจังหวัดของประเทศฟิลิปปินส์ทุกคนน่ารักมาก
แล้วก็ คนฟิลิปปินส์เนี่ยก็จะ คนฟิลิปปินส์ก็จะแบบคลั่งไคล้นางงามมาก เวลาเราไปไหนก็จะแบบมีเรียกชื่อชาลีชาลีชาลิตาไทยแลนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะสองข้างทางก็จะแบบเยอะมาก